สำหรับกู้ภัยใจพระพี่บินกับพี่ไทยนะคะยังคงเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะที่มูลนิธิร่วมกับตันยูบางพลีนะคะที่นั่นเนี่ยเขาก็มีการเซ็ตของ
ทั้งของอุปโภคบริโภคนะคะเพื่อมอบให้กับพี่น้องประชาชนจำนวน สามพัน ครอบครัว
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลบางพลีมาอำนวยความสะดวก
คอยตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทุกคนที่เข้าร่วมโครงการพร้อมกับจัดระเบียบเว้นระยะห่างทางสังคม
อันนี้ถือว่าเป๊ะมากนะงานนี้ค่ะพี่บินเผยว่ารู้สึกดีใจ
ที่ได้ช่วยคนไทยและในวันนี้ค่ะสิบแปดพฤษภาคม
ก็จะแจกต่ออีกคนละห้าร้อยบาทโดยทางมูลนิธินี่แหละค่ะ
เป็นคนให้เงินเองกว่าสี่ล้านบาทค่ะ สุดยอดเลยนะ
สำหรับการเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ
ด้านวงการขาอ่อนค่ะนำโดยสองนางงามระดับโลก
บินซีรีทรและแอนโทเนียโพซิลร่วมด้วยเกรซนรินทร์และน้ำเพชรตียาภา
รวมถึงทีมมิสเตอร์เนชนอลไทยแลนด์ร่วมกลุ่มกับแฟนนางงามและเพจนางงาม
ลงพื้นที่แจกจ่ายหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ทางการแพทย์จำนวน สองพัน ชิ้น
รวมไปถึงเจลแอลกอฮอล์และอาหารกล่องพร้อมน้ำดื่มสู้ภัยโควิด สิบเก้า
แก่ผู้ที่ขาดแคลนที่ชุมชนชวาลาเขตวัฒนาและชุมชนตรอกศิลป์ตรอกตึกดินเขตพระนคร
พร้อมกับให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในการต่อสู้กับโควิดสิบเก้า
นอกจากนี้นะคะสาวยังให้ข้อมูลแนวทางในการป้องกันตัวเองจากโรคระบาดในครั้งนี้อีกด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นคนสวยใจบุญที่ทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ